คุณผู้ชมแหมผู้ชายกลุ่มนี้ขนเยอะหน้าก็ลอย
ไม่ใช่แบบแต่งหน้าวอกหน้าเด้งนะคนเยอะหน้าลอย
มันเลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงดีกับหน้าที่มันลอย

แต่กลัวเหมือนกันนะถ้ากดแล้วมันอยู่มันหักมันลงมาแล้วเดี๋ยวทับพี่เขาอะ

ที่พี่ต้องเอาลงเนี่ยไม่ใช่หน้ารถ
พี่เอาของหลังรถลงก่อนได้ไหมนะพี่นะ
ไม่งั้นมันก็จะไปแบบนี้แหละฮะ
นี่ถ้าแบกไปโรงงานได้คงแบกไปแล้ว
ถึงแบกทั้งคันแบกรถแบบนี้ไปเลยนะฮะ

แล้วไปซื้อรถบรรทุกเถอะ
มันจะได้ขนเยอะกว่านี้หน่อยนะ
หลายคนถามพี่ขนอะไรมานักหนาเนี่ย

ว่าเพิ่งจะออกมาจากโรงงานหรือจังไหนกันแน่นะฮะ

คุณก็เตือนไว้นะสำหรับการขนของขึ้นท้ายรถนะฮะ